ปากปรินหายใจลึกไว้แจ๊กกะลีน
ดิฉันติดตามข่าวอยู่วันนี้แล้วใช่ไหม

เพราะว่าหมากคิมเขาจัดงานแต่งที่อิตาลีแล้วจ้ะ

คือเมื่อคืนเนี่ยเขาปล่อยภาพกันมาแบบรัวเลย
รัวภาพความหวานคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะดูภาพสุดหวานของบ่าวสาวกันก่อนใช่
เป็นทีเซอร์นี่นี่เลยวีดีโอพรีเวดดิ้งมีแต่ความหวาน
ออกมาว่าเมื่อวานนี้อันนี้ไม่ใช่ละครนะคะไม่ใช่ภาพจากละครนี้

แล้วคือมันสวยมากคุณผู้ชมสวยหล่อมาก
ไอจีเนี่ยเปลี่ยนกลายเป็นสีชมพูกันเลยทีเดียวทั้งคู่สวยหล่อแล้วก็มาในชุดแต่งงาน
โมเมนต์สุดสวีทท่ามกลางบรรยากาศสวยเลยค่ะของอิตาลีเขา
ที่เลือกอิตาลีเพราะว่าหมากคิมชอบที่นี่มาก
คุณผู้ชมดูสิธรรมชาติเขาคือสวยงามจริงแล้วดูจากภาพนิ่งก็สวยมากแล้ว
ภูเขาทะเลเรือยอดก็มา รถ โบราณก็ มี ลงตัวหมด เลย อะ
หมากเขาชื่นชอบประกอบกับความรักหวานฉ่ำแบบบ่าวสาวเบอร์ล่าสุด

ฉลองวิวาของหมากคิมนะจะจัดขึ้นวันนี้
วันนี้กาดอกจันทร์เอาไว้ตามเวลาของอิตาลีคุณผู้ชมค่ะ
ก็จะช้ากว่าที่ไทยประมาณห้าโมงเย็น
ใช่วันนี้เขามีงานปาร์ตี้ด้วยนะเชอรี่

แต่ใดก็ตามค่ะเราจะเกาะติดภาพบรรยากาศงานแต่งของหมากคิมมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอย่างแน่นอน
ส่วนเพื่อนบ่าวสาวอย่างณเดชน์ยายาก็บินไปร่วมงานถึงอิตาลีแน่นอนเลยจ้า
ล่าสุดในโลกโซเชียลได้แชร์ภาพงานปาร์ตี้นะคะ
คุณมากกี้เจมส์มากับน้องไพก็ไปเนี่ยค่ะไปร่วมงานกัน
แล้วเดี๋ยวดูหลังจากนี้งานวิวาตอนช่วงค่ำ

สบายเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นสุดยอดสถานที่ที่คน

ก็นี่ไงเดี๋ยวปีหน้าพี่จะไปตามรอยเขาหน่อยนะ